อีกอย่างหนึ่งเอาไหม แมงจีนูน อะไรคะ แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน
คนละเพลงแล้ว แต่จะพาไปรู้จักกับแมงจีนูนหรือว่าแมงอีนูน
เป็นของกินพื้นบ้านที่หาทานได้ฤดูกาลก็แค่ครั้งเดียว
นี่ครับโอ้โหดุบดับดุบดับเต็มไปหมดเลย
คือจะเรียกได้หลายอย่างจะแมงอีนูนหรือแมงจีนูนแล้วแต่
แต่ที่นี่ที่ผมพาไปคือที่บ้านโศกแดงหมู่เจ็ดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้เขาพากันออกมาหากันหาแมงอีนูนนี่แหละครับ
ไปหาตามต้นคูณซึ่งที่นี่ต้นคูณมีจำนวนมาก
แล้วภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาออกไปในช่วงเวลาที่ยังไม่ถึงเวลาเคอร์ฟิลล์นะ
อาจจะเป็นช่วงเย็นใกล้พบค่ำ
ใช่ประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยตามต่างจังหวัดมันมืดเร็วไง
อุปกรณ์มีอะไรบ้างไม้ไผ่ขนาดยาวที่ติดกับกระหวดเอาไว้
และกระป๋องใส่แมงอีนูนนั่นแหละแต่ในกระป๋องนั้นต้องมีน้ำนะ
อันนี้มันเป็นเหมือนหวดอะคุณหวดนึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวอะ ใช่เขาเรียกน่าจะเรียกกระหวด
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะพอได้มานะได้แมงอีนูนมาแล้วนะ
ไปไว้ในถังนะในถังนั้นก็จะมีน้ำ
ไอ้แมงอีนูนเนี่ยเจอกับน้ำมันก็บินไปไหนไม่ได้แล้ว เออใช่
นี่เขย่าเคาะเขย่าเขย่าอย่างนี้นะฮะ สอยมันลงมานี่
เอ้าพอได้แมงอีนูนแล้วไปทำอะไรต่อ ทำยังไง
เอามันไปอาบน้ำฮะ อาบน้ำปะแป้งเหรอคะคุณ
ไม่ใช่อย่างนั้นไปทำความสะอาดต่อสิแช่น้ำไว้อย่างเดียวยังไม่พอ
ต้องเอาไปทำความสะอาดด้วยก่อนที่จะนำมาปรุงอาหารแล้วก็รับประทานนะครับ
พอไปทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบก็เอาไปต้มน้ำในน้ำร้อน
แล้วใส่เกลือลงไปนิดนึงเพิ่มความเค็มเข้าไป
แล้วก็นำแมงอีนูนลงไปต้มให้สุกนะต้องสุกเท่านั้น
ไม่งั้นมันจะมีกลิ่น ต้องผ่านความร้อนด้วย
พอจะเอาไปทำอาหารนี่อย่างไปทำไปคั่วใช่ไหม
ไปคั่วกระทะที่ใส่น้ำมันเนี่ยร้อนแบบนี้
เหมือนแมงจีนูนทอดสมุนไพรอะเหยาะซอสนิดนึง
ใส่ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เป็นเครื่องสมุนไพร

ใช่แล้วหลากหลายเมนูที่ทำจากแมงจีนูนได้นะคุณ
น้ำพริกป่นแมงจีนู
ก็มีหลากหลายเมนูเป็นอาหารพื้นบ้านนะคุณผู้ชม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องปรุงให้มันสุกผ่านความร้อนกันก่อน
ถ้าจะทานอาหารอะไรในช่วงนี้นะคะ